ต้นกันที่เรื่องดีก่อนเลยไปกันที่จังหวัดนครพนม

ที่นี่มีโตโนภาคินคุณผู้ชมค่ะโอ้โห

เรียกว่าเป็นงานระดับจังหวัดก็ว่าได้

คุณผู้ชมค่ะเตรียมจะบวชพูดง่าย

ขอพรก่อนบวชคุณผู้ชมเมื่อเย็นวานนี้ค่ะที่ลานพญาศรีสัตนคราชค่ะ
แลนด์มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงเนือง
แน่นไปด้วยพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวรวมไปถึงนางรำสามร้อยชีวิตคุณดู

ไม่ผิดบอกว่างานระดับจังหวัดก็ว่าได้งานใหญ่จริง
นักท่องเที่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาว
ก็เดินทางกันมาร่วมประกอบพิธีสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
รำบวงสวงบูชาขอพรองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ
เพื่อขอพรให้เป็นสิริมงคลให้กับโตโนภาคิน
หลังจากที่เดินหน้าโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้นะฮะ
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างที่เราทราบกัน
ยอดบริจาคตอนนั้นได้ไปเกือบทั้งสิ้น แปดสิบแปด ล้านบาท

และพี่โตโน่นะคะก็ได้ร่วมรำบวงสวงด้วยมาพร้อมคุณแม่แล้วก็น้องนิชาเนาะ
เดินทางมาร่วมงานให้กำลังใจเคียงข้างกันตลอดนี่

กลางวงชุดสีน้ำตาลเนี่ยเออพี่โตโน่เองนะฮะ

โดยตัวของพี่โน่ก็มีความตั้งใจที่จะอุปสมบทตอบแทนคุณทั้งประชาชนชาวไทยชาวลาว
รวมไปถึงทุกคนที่ให้การสนับสนุนจนกระทั่งโครงการประสบความสำเร็จ
ไปฟังความรู้สึกของพี่โตโน่กันหน่อยจ้า
คุณแม่บางคนคุณพี่บางคนคุณน้องบางคนอาจจะอาจจะไม่ได้มีลูกชาย
บางคนอาจจะไม่ได้มีพี่ชาย
ครั้งนี้ผมขอบวชให้นะครับ
ผมขอไม่รู้จะแทนคำขอบคุณยังไงผมขอกราบพี่ๆแล้วกันนะครับ

พี่ก็บอกว่าอุ๊ยไม่ต้องถึงขนาดกราบไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ว่าพี่โตโน่ก็แบบด้วยความทราบซึ้งน้ำใจ
อย่างที่บอกไปว่าตอนโครงการหนึ่งคนไห้หลายคนให้
มันเป็นโครงการใหญ่ระดับประเทศเลย
ว่าได้หลายคนแบบส่งแรงใจกันมานะคะก็

ถ้าไม่มีทุกคนในวันโครงการก็ไม่สำเร็จรู้ล่วงหรอกนะฮะ
ส่วนวันนี้ค่ะเดี๋ยวประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยคุณผู้ชม
รวมไปถึงทีมครูฝึกที่ร่วมว่ายน้ำกันอีกสี่ท่านด้วยกันค่ะ
ก่อนจะร่วมพิธีบวงสวงองค์พระธาตุพนม

แล้วก็พิธีเจริญพระพุทธมนต์กองอุปสมบทค่ะ
จะถือเลิกดีเอาวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันพรุ่งนี้
เข้าพิธีอุปสมบทช่วงเช้าบวชเจ็ดวันนะคุณผู้ชม
แล้วก็จะเดินทางไปจำวัดปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุศรีโคตบอง
แขวงคำม่วนสปลาวค่ะ
ถือเป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดจริงอย่างที่เชอรี่บอกเลยนะคะ
ใช่แล้วก็คือพี่น้องสองฝั่งโขงเนี่ยก็มาร่วมงานกันเยอะด้วยเหมือนกัน
มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากนะคะยังไงเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคุณผู้ชมนะ